แหมพอพูดถึงเรื่องผู้มีอิทธิพลคุณยังจำได้ใช่ไหม
ที่วันก่อนคุณชาดาบอกว่าผมก็รับเรื่องมาจากคุณอนุทิน
ว่าจะต้องมาดูนะมาเช็คลิสต์เลย
ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีผู้มีอิทธิพลอยู่กี่คน
ทำเป็นบัญชีแล้วตอนนี้ทำไปได้ตั้งยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ทำเสียงแบบคุณชาดาดิเสียงแข็งเลย เสียงแข็งว่าอะไร
คุณชาดาทำเสียงแข็งแบบนั้น แต่นี่เดี๋ยวจะพาไปดูดิฉัน ว่านะ ผู้ว่าที่นครปฐมก็คงปวดหัวพอสมควร เลยแหละ พอมีข่าวนี้ออกมานี่ค่ะ ที่เห็นอยู่ในจอครับครับ
เรียกมาประชุมกันทั้งหมดเลยนะ ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านทุกตำบล เก้าร้อยสาม คนนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมผู้ว่าสุรศักดิ์เจริญสิริโชติ
จะได้ทบทวนบทบาทหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็เป็นผู้ช่วยในอำเภอตามกฎหมาย
มีหน้าที่ในการดูแลทุกสุขของประชาชน
ผู้ว่าบอกแบบนี้จากคดีกำนันนกเนี่ยนะ
ก็เลยทำให้ในจังหวัดของเราที่นครปฐมเอง
ก็ต้องทบทวนกำชับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ขอบเขตอำนาจหน้าที่ไม่ให้ใช้อำนาจในทางมิชอบ

ส่วนใครที่ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องเล็กน้อย
แต่ถ้าเกิดทำผิดเนี่ยจะมีการลงโทษ

ว่าอาวุธปืนพกได้ไหม
อาวุธปืนอนุญาตให้มีแล้วก็ใช้ได้ตามกฎหมาย
แต่ไม่ได้อนุญาตให้พกพาไปในที่ต่างนะคะ

มันก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับเครือข่ายกำนันนก
ในลักษณะเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจหรือไม่
ตอนนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยทางผู้ว่าบอกว่าขอเวลาหน่อย

ส่วนกลุ่มผู้มีอิทธิพลนักการเมืองท้องถิ่น
ที่มันกำลังเป็นปัญหาเกี่ยวกับเป็นปัญหาอยู่ขนาดนี้นะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็อยู่ระหว่างรวบรวมรายชื่อ

เราต้องให้เขาเข้าใจบทบาทหน้าที่ที่แท้จริง แล้วก็
ไม่ ออกนอกลู่นอกแถวนะครับไม่ปฏิบัติในสิ่งที่ มันผิดกฎหมาย
หรือว่าไป รังแกหรือใช้อำนาจหน้าที่ไปในทางมิชอบ
การอนุญาต ให้มีและใช้อาวุธปืนตามกฎหมายเนี่ย
เราไม่อนุญาตให้พกพา ไปไหนอยู่แล้วนะครับ
ให้มีและใช้เก็บไว้ในเคหสถานเท่านั้น นะครับ
ผู้ที่จะ พกพาได้ก็คือ พนักงานเจ้าที่ตามกฎหมาย
ซึ่งก็คือเจ้าที่ตำรวจนะครับ
สำหรับบุคคลอื่นเนี่ย จังหวัดนครปฐม
ไม่ออกใบอนุญาตการพกให้ใครอยู่แล้ว

ให้ประชาชนในพื้นที่มั่นใจได้เรื่องความปลอดภัย
ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐยังปฏิบัติหน้าที่เต็มความสามารถ

ครับอันนี้ในพื้นที่นครปฐมนะ
แต่ว่าถ้าทั่วประเทศต้องถามมธสองแหละ
ถามคุณชาดาค่ะ คุณชาดาไทเศษ
เมื่อวานนี้เพิ่งให้สัมภาษณ์ตอนที่นักข่าวมาจ่อไมค์ถามนะว่า

คุณชาดาคะแล้วถ้าเกิดผู้มีอิทธิพล
มีการบอกว่าเออขอให้เอาชื่อเขาออกจากบัญชีผู้มีอิทธิพล
ถ้าเกิดมาอย่างนี้คุณชาดาจะยังไงคะ
ครับจะเกรงจะกลัวไหม

ตอบนักข่าวมาแบบนี้แล้วก็หัวเราะแห่

อาจจะมีใครสูงใหญ่กว่าผมอีกไหม
บอกผมเป็นคนตัวใหญ่ มีค่ะมีนายกไงคะหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนค่ะ
แต่จริงคุณชาดาเขาบอกว่าผมก็ทำภารกิจนี้ด้วยความเป็นธรรม
และอีกอย่างไม่กังวลเรื่องการแทรกแซงของผู้มีอิทธิพล
แล้วก็ตอนนี้แผนงานก็คือแบ่งพื้นที่ในจังหวัดต่าง
เป็นสีเหลืองสีแดงมีชื่อของผู้มีอิทธิพลอะไรขนาดไหน